ไม่รู้ว่าข่าวนี้คุณผู้ชมจะรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่านะคะ

โจวหัวร้อนค่ะเอารถของตัวเองเนี่ยเป็นรถกระบะมีคอก
คุณค่ะตอนนี้เจ้าของอู่ซ่อมรถรายนี้นะคะอาการบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ตอนนี้ยังไม่สามารถพูดคุยหรือลืมตาขึ้นมาได้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนล่าสุดเห็นบอกว่าโจกลุ่มนี้มามอบตัวกับตำรวจแล้ว สิบสอง คนด้วยกันนะคะ
แต่กล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นภาพชัดหมดเลย
เป็นกล้องวงจรปิดของที่ร้านนั่นแหละค่ะคนที่เป็นเจ้าของอู่แล้วก็ถูกรุมทำร้ายอยู่นั่นน่ะ
คือนายธนวัฒน์ชูริบัติอายุสี่สิบเก้าปีถูกกระทำแบบไม่ยั้ง
แบบนี้นะคะ อู่ซ่อมรถจุดนี้ก็คือตั้งอยู่ริมถนนสายสุขุมวิท
กรุงเทพจันทบุรีตำบลวังตะโนดอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี
เหตุการณ์เกิดสองวันก่อน สองสามวันก่อน
ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมาเราไปพูดคุยถามหลานชายผู้บาดเจ็บ
ก็คือนายเจดนิพัฒน์ทัศนประเสริฐเล่าบอกว่า
คู่กรณีเนี่ยเป็นเจ้าของรถกระบะเนี่ยแบบนี้แบบนี้
แบบมีคอกแบบนี้ค่ะไว้สำหรับบรรทุกผลไม้
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือสามพฤษภาคม ก็เอารถคันนี้
จอดไว้ที่อู่แล้วก็ให้อู่เนี่ยไปลากรถมานะคะ
แต่เนื่องจากว่าวันอาทิตย์มันเป็นวันหยุดของอู่
ประกอบกับว่ามีงานซ่อมหลายคันด้วยก็เลยมีการแจ้งไปที่
เจ้าของรถคู่กรณีบอกว่าจะเริ่มซ่อมได้เนี่ยคือวันจันทร์นะ
หลังจากนั้นก็เริ่มและเริ่มซ่อมทำล้อหลังด้านขวาให้เสร็จ
เหลือล้อด้านซ้าย ต้องนำพลาวล้อเนี่ยไปส่งที่โรงกลึง
ซึ่งคู่กรณีก็อยากได้ด่วนไงทีนี้ทำไงก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวจะเอาพลาวล้อไปส่งที่โรงกลึงเอง
แต่พอไปส่งที่โรงกลึงเสร็จปุ๊บเอากลับมามันเกิดปัญหา
เพราะมันกลับใช้งานไม่ได้มันใส่กลับไปไม่ได้ค่ะ
แต่เจ้าของรถกระบะคันนี้ยังเร่งบอกทำให้เสร็จเร็ว
เนื่องจากว่าต้องรีบใช้รถจนกระทั่งเกิดมีปากเสียงกันขึ้น
ทำให้ฝ่ายคู่กรณีเนี่ยไม่พอใจค่ะเจ้าของรถกระบะที่มีข้อคันนี้ไม่พอใจ
กลับไปเลยกลับไปตามพวกมาเกือบยี่สิบคนค่ะ
รุมทำร้ายเจ้าของอู่จนได้รับบาดเจ็บนะคะส่วนตนเองหลานชาย
เอาล่ะเห็นท่าไม่ดีทำไงวิ่งไปเลยค่ะ
ไปที่รถที่จอดอยู่ข้างนอก ไปสตาร์ทรถทิ้งไว้
กะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคนที่เป็นเจ้าของอูเนี่ยเห็นแล้วก็จะวิ่งขึ้นมา
แล้วก็หลบหนีไปด้วยกันแต่ปรากฏว่าจังหวะนั้นเจ้าของอู่เนี่ย
ก็กำลังโดนรุมทำร้ายจนกระทั่งล้มลงไป ตัดสินใจค่ะ
หลานเจ้าของอู่ตัดสินใจขับไปตามญาติมาซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกัน
ทีนี้ด้วยความตกใจจังหวะที่จะออกตัวรถอะเอ้า
กลับไปเข้าเกียร์ผิดอีกเข้าเกียร์ผิดเสร็จปุ๊บ
ทำให้รถกระบะที่ตัวเองกำลังจะสตาร์ทไปตามญาติเนี่ย
ชนเข้ากับรถของคู่กรณีคู่กรณีไม่พอใจเพิ่มไปอีกค่ะ
เพิ่มดีกรีของความร้อนแรงไปอีกวิ่งกรูออกมาเลย
แล้วเขาก็กลัวก็เลยขับรถหนีไปที่ปั๊มน้ำมันนะคะหลังจากที่ขับรถหลบหนีไปที่ปั๊มน้ำมันแล้ว
ก็เลยทิ้งรถเอาไว้จากนั้นก็โทรแจ้งความกับตำรวจแล้วก็ขึ้นรถหลบหนีไปกับพลเมืองดี
ปรากฏว่ากลุ่มคู่กรณีนับสิบคนค่ะตามมาที่ รถของเขานั่นแหละที่ปั๊มน้ำมัน
แล้วใช้อาวุธมีดเนี่ยฟันไปที่นี่นี่กล้องวงจรปิดปั๊มน้ำมันจับภาพได้นะคะ
เอาอาวุธมีดเนี่ยฟันไปที่ตัวรถค่ะไปทำลายทรัพย์สินเขาอีกนะคะ
นี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้ทั้งสองจุดชัดเจนแบบนี้ไม่น่ารอดค่ะ
ไปดูอาการของผู้บาดเจ็บหน่อยนะคะตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
คือเห็นบอกว่าอาการสาหัสนะคะไม่สามารถพูดคุยหรือว่าลืมตาได้
ั้งจมูกเนี่ยต้องผ่าตัดใบหน้าศีรษะก็ถูกทุบไปสาหัสเหมือนกัน
ค่ะ บ่ายเมื่อวานนี้ผู้ก่อเหตุทั้งหมดสิบสองคน
มามอบตัวที่โรงพักนายายอามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ผู้ใหญ่เจ็ดคนเยาวชนห้าคนตำรวจบอกว่าจะต้องมีการสอบปากคำทั้งหมด
แล้วให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเบื้องต้นมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็บุกรุกในเวลากลางคืนค่ะ
ไม่จบไม่สิ้นเนอะตีเขาอยู่ที่ร้านแล้วยังตามไปจุดอื่นอีกเนี่ยนะคะ